อยากให้จับตามองแล้วก็นับถอยหลังไปพร้อมกัน

เรียกว่าพร้อมสุดสุดสำหรับการจัดหน่วยเลือกตั้งค่ะนี่แหละตามที่เห็นเลยนะคะ
จำนวน สองร้อยแปดสิบ หน่วยให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขตหลักสี่
จตุจักรกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน ไปหย่อนบัตรลงคะแนนค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นนะคะคุณผู้ชม
สำหรับผู้สมัครชิงเก้าอี้เลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่จตุจักรนะคะ
มีพักการเมืองเนี่ยส่งชิงชัยทั้งหมดเนี่ยแปดพักด้วยกัน
ดุเดือดจริงไล่กันไปทีละเบอร์เลยคุณผู้ชมตามภาพที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ
เบอร์หนึ่งค่ะนายพันเทพฉัตรนรัตน์นะคะจากพรรคไทยภักดี
เบอร์สองนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีพรรคกล้าค่ะ
เบอร์สามนายสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทย
เบอร์สี่นางสาวสกุลรัตน์กลิ่นดีจากพรรคยุทธศาสตร์ชาติ
เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมจากพรรคไทยศรีวิไลค่ะ
และเบอร์หกนะคะนายกรุณพลเทียนสุวรรณจากพรรคก้าวไกล

นายเจริญชัยสิทธิ์พรรคครูไทยเพื่อประชาชน
นี่นะคะคุณผู้ชมอยู่เขตเก้านี่นะคะดูนะคะว่ามีใครที่ลงสมัครเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้บ้าง
ส่วนการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
เรื่องนี้นายสำราญตันพาณิชย์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครบอกว่า
คาดว่าจะรู้ผลในเวลาสี่ทุ่มของวันนี้ก็จะได้ทราบกัน
เพราะว่ากรกตเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานก็หาเสียงกันเดือดนะฮะรถเครื่องขยายเสียงยกมือไหว้พี่น้องประชาชน
หวังว่าได้ไปแล้วก็ยังคงจะวาดแบบนั้นต่อแล้วก็ทำอย่างที่หาเสียงเอาไว้ด้วย นะครับ ค่ะ สำคัญคือเรื่องของงานหลังจากนี้จะทำอะไร